เอาไปกันต่อเลยคุณผู้ชมค่ะส่วนข่าวนี้นะคะที่ฉันจะชวนคุณผู้ชมแล้วก็คุณสองคนด้วย
ไปร่วมบุญกันดีกว่ากับนักแสดงตลกรุ่นใหญ่อาถั่วแร้เชิญยิ้ม
แล้วก็นักร้องลูกทุ่งสายบุญพี่ยิ่งยงยอดบัวงามพี่ดาวมายุรี
แล้วก็คุณนุจรีศรีราชาค่ะเดินทางกันไปงานไหว้ครูประจำปีของ
ธรรมสถานแม่ชีหลวงดาจังหวัดปฐุมธานี
แล้วต้องบอกเลยนะที่นี่บรรยากาศเต็มไปด้วย
พลังความศรัทธาจากเหล่าลูกศิษย์ค่ะเดินทางมาร่วมงานกัน
อุ่นหนาฝาข้างเลยทีเดียวและการมาร่วมงานบุญในครั้งนี้
ร้องเพลงมอบความสุขให้กับคนที่มาร่วมบุญกันด้วย
ให้แบบสนุกสนานกันไปด้วยอิ่มอกอิ่มใจนะคะ
เรียกได้ว่าอิ่มบุญรับความสุขกันไปทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับค่ะ
โพสต์ภาพแล้วก็ข้อความบอกบุญให้กับเหล่าแฟนคลับนะ
ตอนนี้ทางธรรมสถานกำลังสร้างสาราปฏิบัติธรรมค่ะ
ใครที่อยากจะทำบุญสามารถร่วมบริจาคกันได้ที่ธรรมสถานแม่ชีหลวงดาจังหวัดปทุมธานีนะคะ
แล้วก็แน่นอนว่าไปร่วมงานบุญแบบนี้อาถั่วแระรู้ใจเราที่สุดเลย
มีเรื่องราวของตัวเลขมาฝากกันด้วยคุณผู้ชมนะอาถั่วแระนี่นะก็มีการโพสต์ภาพทูบตัวเลขที่จุดในพิธี
แต่ว่าคุณสองคนดูดีนะช่วยดูกันทีว่ามันเป็นเลขอะไรมันไม่ค่อยชัดนะฮะ
บนสุดเนี่ยดิฉันไม่แน่ใจว่ามันเป็นเลขศูนย์หรือเปล่าแต่ตรงกลางเนี่ยน่าจะเป็นเลขแปด
ล่างสุดก็เหมือนจะเป็นเลขศูนย์เหมือนกันหรือเปล่า หรือจะเป็นศูนย์แปดศูนย์หรือจะเป็นหกหรือหก
เออ แต่เอางี้นะส่วนตัวละเพิ่งไปเมืองพญานาคมา ข้างบนเห็นเป็นเลขห้า ค่ะ
เลข๕ไทยคุณผู้ชมแล้วคือโทษนะอาจจะแบบว่าเกี่ยวกับพญานาคเยอะ
มีหง่อนน่ะมีหง่อนขึ้นเนี่ย มีหัวตรงข้างบนตรงนั้น
ใช่ เอาสิ คุณผู้ชมอยู่หน้าจอช่วยกันดูแล้วกันนะคะ เลขอะไรล่ะ
แต่ที่แน่มีแปะอยู่ตรงกลางเออนะคะถ้าใครเห็นนอกจากนี้ก็แล้วแต่ดวงก็แล้วกัน
เป็นตัวตั้งไว้ก่อน เมื่อวานนี้พี่แจ๊กกะลีนไปได้มา เอาแปดตัวตั้งไว้ก่อน
เก้าสี่สี่ อ่า เอามา รวมๆกันดู เก้าสี่ สี่ เออเออเอามายำดูนะเผื่อจะแบบเออได้ โชคได้หมานกันนะคะนะ อืม